สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีกระแสข่าวที่บอกว่า
รางวัลเวทีใหญ่ระดับประเทศอย่างนาตราช
ไม่มีเบลล่าไม่มีพี่ใหม่เจริญปุระ
ทั้งที่เชื่อดเฉือนบทบาทกันได้ดีสุด
เลยนะคะสำหรับรางวัลนักแสดงนำหญิง

ไม่ได้เสนอชื่อของดาราเจ้าบทบาท

และเบลล่ารานีจากละครเรื่องกรงกรรมนะคะ
ซึ่งทางนาตราชเขาก็มีการชี้แจง

เธอมีรายชื่อเข้าชิงสาขาเดียวกันนี้จากละครเรื่องสองนารีค่ะ
มินบอกว่าเห็นข่าวประเด็นนี้แล้วเหมือนกัน

เพราะว่ามีคนเปรียบเทียบอะไรหลายอย่างเหมือนกัน
เชื่อว่าคณะกรรมการมีเหตุและผลในการตัดสินผลงานทุกชิ้นค่ะ
ส่วนตัวเธอเองก็ลุ้นรางวัลเหมือนเช่นเคยทุกปีจ้า
เป็นสิทธิ์ของทุกคนที่จะพูดหรือแสดงสิ่งที่ตัวเองเข้าใจ

ส่วนความสามารถในการแยกแยะวิเคราะห์ข้อมูล
ส่วนบุคคลนั้นก็เป็นสิทธิ์ของบุคคลนั้นเช่นเดียวกัน
คิดว่าคณะกรรมการก็คงมีเหตุผลของตัวเอง
แล้วก็มีเกณฑ์ที่ท่านได้วัดเอาไว้แล้ว

แล้วก็เป็นคนที่มินชื่นชมอยู่แล้วในแวดวงวงการบันเทิง
มินว่ามันก็เป็นอะไรที่คึกคัก
และนั่นก็คือเหตุผลที่เรามีรางวัลพวกนี้
เพื่อให้ทุกคนได้มีแรงใจในการทำงาน
ส่วนที่เหลือก็เราก็ยอมรับการตัดสินอยู่แล้ว
แล้วก็สนับสนุนเพื่อนร่วมวงการเดียวกัน
รอติดตามผลงานของทั้งหมดทั้งมวลกันเลยดีกว่า
แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลย
เพราะว่าทั้งหมดที่มีชื่อเข้าชิงไม่มีชื่อเข้าชิง
ก็มีความสามารถทางการแสดงดีเยี่ยมทุกคนเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นกันอีกทีนึงนะคะคุณผู้ชม